สาวคนนี้กันบ้างดีกว่าน้องมินพีชยาคุณผู้ชม
แต่ว่านางเอกสาวในบ้านเราไม่ได้สวยอย่างเดียวนะ

ต่อยทีในร้องแอสแอสแอสอย่างนี้เลย

มินพีชยาต่อยหนักใช่เล่นนะจ๊ะเออนะคะ
อย่างที่บอกนี่คนแรกเลยน้องบินพิชยากับวันว่างของเธอ

ซึ่งเธอเลือกใช้วิธีการต่อยมวยค่ะ
เพราะมันได้เบิร์นไขมันแบบเต็มที่ไปเลย
แล้วดูจากลีลาการฟาดแข้งโอ้โหมินจ๋า
เตือนหนุ่มไว้ก่อนนะจ๊ะช่วงนี้โสดด้วย
ใครจะมาขายขนมจีบเนี่ยต่อแถวก็ต้องดูดีด้วยนะ
เอวบางอย่างนี้พละกำลังโอ้โหมหาศาลอยู่นะ
หรือว่านุ่มที่ดูอยู่นะคะควรจะไปฝึกต่อยมวย
แล้วมาแบบว่าเออฝึกล่อเป้ากันดีกว่าเออแบบนี้น่ารักดีนะคะ
ต่อกันที่เจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิงดีกว่านะคะ

พี่แอนเนี่ยเขาขึ้นชื่อลือชาเรื่องการฟิตร่างกายอยู่แล้ว

ลีลาการต่อยมวยของพี่แอนนั้นก็หมัดหนักไม่แพ้ใคร
คุณผู้ชมดูภาพตามพร้อมกันไปเลยนะ
หนุ่มคู่ซ้อมข้างเนี่ยถือเป้ามาฟาดฟาด
ฟาดพี่แอนกลัวเปล่าไม่กลัวจ้ะไม่ถอยด้วยมาสิ
ต่อยสู้ทุกดอกแถมฟุตเวิร์กดูซะก่อนนี่การสลับขา
ไม่ธรรมดาดีสุดไปเลยนะ
ทำกราฟิกดิฉันชอบมากเหมือนดราก้อนบอลปล่อยแสงอะลูก
เออนะ ชอบเอฟเฟกต์เนาะอะไร แรงดีไม่มีตกนะจ๊ะ บึกปักบึกปัก จริงเนี่ย
ปิดท้ายดีกว่าค่ะปูปรายาค่ะคนนี้แหม
ช่วงนี้อยู่ไกลเนอะอยู่อเมริกาค่ะเออนะคะตอนนี้ถึงจะไปใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศนะคะ
แต่ก็ต้องดูแลรูปร่างของตัวเองด้วยค่ะ เข้ายิมโชว์ skill การต่อยมวยกันไปเลย
เป้าแบบนี้ต้องใช้สติแล้วก็สมาธิมากๆเลยนะคือเราต่อยแรงไปเท่าไหร่
มันจะเด้งกลับมาขนาดนั้นเลยนะเออนะคะก็ต้องระวังด้วยนะคะ
ใช้แรงก็พอสมควรเหมือนกันดูอย่างสาวปูนะตั้งอกตั้งใจมากเลย
ดูสายตาซะก่อนนี่มุ่งมั่นคุณผู้ชมค่ะเออไม่เหมือนเรานะต่อยสักสามสี่ที
ไม่ไหวแล้วเหนื่อย ขี้เกียจยกวงแขน ค่ะ ใช่นะคะสุดยอดจริง ๆ นะคะ